ห้างใหม่ที่อยู่ข้างสวทชจัดรุจักรเลยค่ะ
ก็เป็นการเลือกร้านที่อยู่ในจตุจักรเนี่ยแหละค่ะก็
รวมถึงก็จะมีอาหารก็ค่อนข้างครบวงจรเลยค่ะ
ก็มีหลายที่นั่งเลย
แล้วก็รองรับคนได้เยอะมากที่จอดรถก็เยอะด้วย

ใจเราเลย ถูกใจมากค่ะโดยเฉพาะอาหาร
แล้วก็คือร้านเนี่ยคือเขาเลือกมาให้แล้วว่าคืออะไรดีก็คือมารวมที่นี่ค่ะ

แล้วก็คือเหมือนถ้าใครว่างจันทร์ถึงศุกร์อยากเดินสวน
เอาเดินไม่ได้ก็มาเดินที่นี่แทนได้ค่ะ

เพราะว่าคือมันเกิดขึ้นรวดเร็วมากค่ะ
จริงๆเป็นยังไงคะหลาย
แบบน้องเขาก็ถูก โดนด่าซะเละเลย โดน ถล่ม เยอะเหมือนกัน อืม คือเบลก็ไม่รู้เพราะว่าคือ
ความจริงแล้วตัวเบลเองไม่เคยเจอน้องเขา ค่ะ อืม
สรุปเร็วมากแล้วก็คือเหมือนมันมีมันมีบทส

ส่วนตัวเบลก็ ตกใจไหมคะว่า มีข่าว เรื่องมือที่สามอะไรเงี้ยตกใจไหมมีข่าวเรื่องโยงมือที่สาม จริงๆพี่เวียอธิบายไม่ได้ทันตกใจค่ะส่วนจริงๆพี่เวียอธิบายให้ฟังไหมคะถึงเรื่องที่เกิดขึ้น คือพี่เขาก็ไม่ได้บอกอะไร

เหมือนได้ไปเที่ยวกับเพื่อน
คือ เออเอาจริง ๆ คือข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ย มันกระทบตัวเบลหรือมันเป็นเรื่องราวของเบลก็
มันก็คือน้อยมากอยู่แล้วอะค่ะ ฉะนั้นก็คือมันไม่ได้มีผลอะไร
ก็คือไม่ได้อยากจะใช้คำไหนซะทีเดียว
ค่ะเพราะว่าคือทุกวันนี้ก็คือทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว

จริงๆมันกระทบไหมคะข่าวนี้ความสัมพันธ์ของเรา
คือเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใส่ไม่ได้ ใส่ใจ ตรงนี้ ไม่ ได้ใส่ใจเลย

อืมเบลว่าคือ

เบลไม่อยากจะตอบแทนใครสักเท่าไหร่อะค่ะ

คือเชื่อว่าพี่เวียเขาก็คงวางตัว
ในในในแบบที่แบบเขาคิดว่ามันเหมาะสมแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบสำหรับตัวเบลแล้วเบลเบลก็ไม่ได้อะไรเลย
อะไรอย่างเงี้ย จริงๆต้องบอกไหมว่าพี่เวียร์เว้นระยะห่างกันหน่อยเพราะว่าไม่ได้มี
ไม่ได้มีปัญหาอีกหรืออะไร ความจริงแล้วมันก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไร
มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลของแต่ละคนเนาะเบลเชื่อว่าแบบ
แต่ละคนน่าจะต้องรู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไรหรือไม่ควรจะทำอะไรอะค่ะ ที่ผ่านมาเวียทำให้เราเชื่อใจยังไงได้บ้างอะคะแบบว่าเขาทำตัวยังไงน่ารักอะไรอย่างเงี้ยสม่ำเสมอ
สำหรับตัวเบลก็คือเหมือนทุกอย่างทุกอย่างมันก็ก็เออ
มันเหมือนมันก็เป็นไปตาม เขาเรียกว่าอะไรเป็นไปตาม step เป็นไปตามเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันไม่ได้ใช้คำว่าพยายามมันไม่ต้องพยายามจะต้องทำอะไรอะ
มันก็คือต่างคนต่างเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆน้องชิงชิงได้โทรมาเคลียร์หรืออะไรกับเราไหมครับ
ไม่ค่ะเบลไม่เคยคุยค่ะ เบล ใช่เบลไม่เคยเจอค่ะเบล ไม่เจอไม่คุยเลยไม่เคย เจอไม่คุยกัน
เขาไม่ได้ติดต่อมาด้วย ไม่ค่ะ ก็คือเราก็ไม่ได้ติดใจตรงประเด็นนี้ ไม่ค่ะ ไม่
ไม่เคยไปเที่ยวหรือเจออะไรกันเลยไปในแก๊งเดียวกันตอนที่ ไปด้วยกัน ไม่ เคยค่ะ
แต่แต่กระแส ในแต่กระแสในทวิตเตอร์อาจจะร้อนแทนเราอะไร อย่างเงี้ย ถล่ม เนาะ เดี๋ยวไม่ได้ไป เออเขาเดือดร้อนแทน เรา
อะไรอย่างเงี้ย เดือด แทนเบล ล่า รู้สึกไงบ้าง คะ เออ ทุกคนแบบว่า ออกตัว เออ แฟนคลับเราคือถล่มเขาซะ
เบลไม่ได้อ่านเลยค่ะ เพราะว่าคือเหมือนทุกอย่างมันจบเร็วมากเนาะ
ขอโทษจริงๆเบลไม่รู้ว่าแบบคือโดนอะไรขนาดไหนอย่าง
เงี้ยค่ะ แต่ว่าคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเราก็ไม่ควรจะ
พี่เวียร์เครียดกับข่าวนี้ไหม ครับ พี่เวี ยร์ดูแบบว่ากังวลหรือซีเรียสครับ เออ ตอนมี ข่าวชิลค่ะ
สายชิล เบลล่าจ๋าแต่ว่าน้องเขาเคยบอกเขาอาจจะเคยเขาเคยเจอเราแล้วแบบเออเคยไปเจอกัน

เบลเคยไปเฉพาะกับเออถ้าไป

ก็คือเบลเคยไปเฉพาะกับเพื่อนที่เป็น

ก็จะเป็นแบบเพื่อนๆของพี่เขานอกวงการ

ดูชื่นชอบเป็นแฟนคลับพี่เวียร์มากขึ้นเราก็ไม่ได้ติดใจตรงนี้ ไม่

เราไม่ได้ตามดูอะไรสักเท่าไหร่ค่ะ
เออเหมือนว่าชาวเน็ตช่วยช่วยเราเยอะเนาะในการ

ขอบคุณสำหรับสำหรับทุกๆข้อความทุกๆกำลังใจให้เบลละกัน
ค่ะ ค่ะเบลสบายดีค่ะ
เรียกว่า รัก ยังรักยัง happy ดี ความรักก็ยังดี

โอเค อ่า ค่ะ